ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานไก่ชนนะคะ
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
มีคนถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่ง
มีคนถูกลุกหลงบาดเจ็บสาหัสไปอีกหนึ่ง
ส่วนคนก่อเหตุก็ถูกชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันจับตัวเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
นายประชาแสงสว่างอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านป่าหรืออบตชา
คนนี้ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
คือกระสุนเข้าที่กกหูด้านซ้าย
แต่อีกคนนึงเนี่ยเป็นลักษณะของการถูกลุกหลงเป็นผู้หญิงค่ะ
นางสาวสมฤทัยขอนทองอายุยี่สิบปีบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุยังมีกองเลือดขวดเบียร์เต็มเลยนะคะหลายขวดเลย

จากการตรวจสอบในรถมีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกค่ะ
คนก่อเหตุคือนายสมบูรณ์ป่างสันเทียอายุห้าสิบสองปีเป็นอปพร.
หลังก่อเหตุชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้นะคะแล้วก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพแก่งคอย
คนที่อยู่เหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าจุดเกิดเหตุเป็นลานไก่ชนนะคะลานกว้าง
คนก็ไปนั่งดื่มเบียร์สังสรรค์อะไรกัน
ตอนเกิดเหตุก็มีหลายกลุ่มนะคะที่เขาไปตั้งวงกัน
ผู้ตายกับคนก่อเหตุก็นั่งอยู่ด้วยกันค่ะ
แต่ในส่วนของตัวผู้ตายเนี่ยเขาไม่ได้ดื่มเบียร์นะ
แต่กลายเป็นว่าเขม่นกัน ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
คนก่อเหตุเมาด้วยอะค่ะก็เลยขับรถกระบะออกไปจากลานไก่ชน
ขับรถไปเอาปืน ถึงขั้นขับรถกลับบ้านไปเอาปืนจากบ้านแล้วย้อนกลับมาอีกที
พอกลับมาปุ๊บจอดรถใช้ปืนลูกซองยาวยิงจากรถเลยนะคะ
ยิงใส่อบตชาจนบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต
แล้วกระสุนก็เลยไปโดนนางสาวสมฤทัยคือไปโดนแบบเหมือนเป็นโดนลูกหลงอะ
คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ตรงนั้นจนเขาบาดเจ็บสาหัสไปด้วยอะค่ะ
อบตชาวันนี้มาก็ไม่ได้กินเหล้า ก็คือคือมามามามาเที่ยวเล่นก็มาดูไก่มาอะไรพวกเนี้ย
ตามปกติ อ๋อ ก็คือคนยิงนี่รู้ตัว อืมเป็น คนไหนพี่ รู้ เนี่ยคนนี้ นี่แหละ เอาคนนี้แหละ
เพราะหนึ่งคือพูดง่ายว่าพอยิงปุ๊บเขาก็เดินไป เขาก็เดินไปเดินไปปุ๊บผมก็ ผมก็วิ่งมาเลยผมก็วิ่งมาปุ๊บ
ผมล็อกเขาไว้ก่อน มันมาสองคน สองคนนะอ๋อครับครับแต่คนไม่ไม่ไม่อยู่แล้วนี่ไม่อยู่ ครับครับ ไม่ไปแล้วไปแล้ว ไอ้คนหนึ่งนุ่งเกงขาสั้นไอ้นี่ก็เมา ไอ้คนนี้มาก็เมาเมา ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าปกติแล้วลานไก่ชนตรงนี้คนก็ไปล้อมวงไปดื่มเบียร์ไปแบบ เอาไก่ไปชนกันบ่อยอะค่ะเป็นลานกว้าง
ว่างแบบนี้ค่ะเหมือนเป็นแหล่งสังสรรค์เลิกงานก็มาสังสรรค์กัน
เขาบอกว่าเขาก็ทำงานเสร็จเข้าบ้านนอนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งนะคะ
วิ่งออกไปดูก็เห็นว่าผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
อะค่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เจอเจอเขากินเหล้ากันอยู่แล้ว เจอเจออยู่แล้ว แล้วผม
เข้าไปนอน พอดีเขาก็กินเหล้ากันอยู่ในนี้พอดีก็ได้ยินเสียงปืนก็ลุกออกมาดู ก็เห็น ก็เห็นเขานอนตายเห็น
เขานอนอยู่เนี่ย มันก็ไม่มีนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าขัดใจกันอะไรก็ไม่รู้นะ ปกติสองคนนี้มาที่นี่ประจำไหม ไม่เคยมาครับ แล้ววันนั้นเขามาเพราะมาขี่อะไร เพราะเขามาเอ่อมาเออ มาขี่รถผ่านมามาเจอพอดี
พันตำรวจเอกไพโรธตรีโสพลผู้กำกับสภ.แก่งคอย
ก็เลยบอกว่าจากการสอบสวนนายสมบูรณ์

สาเหตุก็คือถูกด่า แล้วก็เลยขับรถกลับบ้านไปเอาปืนมายิงเลย
แค่ถูกด่าแบบเมาอะก็ในวงเล่าอะ
ทั้งที่ผู้ตายเขาไม่ได้ดื่มอะไรด้วยเลยนะ
แต่ทีนี้ค่ะเจอข้อหานักเลยนะ
เพราะว่ารักษณะคือถึงขั้นขับรถไปเอาปืนที่บ้าน
ย้อนกลับมามายิงเขาคือไตรตรองโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตนะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยไม่ใช่เหตุนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจก็นำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ส่งตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีแล้วนะคะ
ส่วนเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ค่ะก็ต้องเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ